แม่สถานการณ์ของโควิดสิบเก้าต้องกลับมาประหวั่นพรั่นพรึงกันอีกแล้วล่ะ

หลังปีใหม่เนี่ยเพราะว่าเราเดินทางกันด้วย
แล้วประหลัดกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่า
ร้านอาหารกึ่งผับเนี่ยนะครับตอนนี้กำลังจะเป็นคลัสเตอร์ในหลายจุดเพราะอะไร
พวกคุณละเลยกันไงพวกคุณไม่รับผิดชอบต่อสังคมกันไง

คุณหมอเกียรติภูมิวงรจิตนะครับประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ขณะนี้ได้ติดตามสถานการณ์พบจุดที่น่าเป็นห่วง
คือการแพร่ระบาดลักษณะคลัสเตอร์ในหลายจังหวัด

เป็นแหล่งแพร่กระจายเชื้ออย่างดีเลยครับคุณผู้ชมครับ

ระบบระบายอากาศไม่ดีที่นั่งก็แออัด
คุณควรคุณกลัวได้คนน้อย
ไม่เว้นระยะห่างพนักงานไม่สวมหน้ากากอนามัย
จำหน่ายสุราแล้วก็แสดงดนตรี
จัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย
ซึ่งหลังเทศกาลปีใหม่คนกลุ่มนี้แหละ
แล้วเมื่อกลับมาเรียนเมื่อกลับไปทำงาน
อาจจะเอาเชื้อไปแพร่ต่อได้
ดังนั้นนะ ก่อนจะเดินทางกลับ

ก่อนจะไปทำงานด้วยการทำยังไงครับ
แล้วก็ควรจะทำงานอยู่ที่บ้าน

เพราะว่าตอนนี้หน่วยงานเอกชนกับราชการเขาก็

และสัปดาห์แรกให้ตรวจสองครั้ง

แล้วก็เฝ้าระวังอาการจนครบสิบสี่วันนะครับ
แล้วก็งดการรวมกลุ่มพูดคุยรับประทานอาหาร

คือปิดไว้อยู่ในนั้นแหละกักออกอย่าออกไปไหน
อย่าไปให้ข้างนอกเขาติดเพิ่ม
ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ระบุถึงมาตรการป้องกันโรคโควิด
ว่ามีรายงานพบการติดเชื้อโควิดสายพันธุโอมิครอนเพิ่มขึ้น
รายสะสมทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ราย
โดยจังหวัดที่พบมากที่สุดยังเป็นกรุงเทพมหานคร
กาลสินร้อยเอ็ดชนบุรีและภูเก็ตนะฮะ
แล้วเดี๋ยวเราจะมีความคืบหน้าล่าสุดของอุบลรัชธานี

แต่ตอนนี้ดูที่คุณอนุทินบอกก่อน
คือมีการพบการติดเชื้อนะครับในผู้เดินทางเข้าประเทศ
แล้วเดี๋ยวจะประเมินสถานการณ์จนถึงวันที่สี่มกราคม
แต่ขณะนี้นะครับยังพบผู้เดินทางเข้าประเทศ
ติดเชื้อโอมิครอนอย่างต่อเนื่อง
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้ความเห็นว่าจะเสนอมาตรการเลื่อนออกไป
เพื่อชะลอเพื่อประเมินสถานการณ์
ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรค

วันนี้มีเจ้าหน้าที่มาปฏิบัติงานที่รถเก็บตัวอย่าง

ที่หัวลำโพงคนแน่นคือคนให้ความสนใจทยอย

ต่อแถวตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า กันเป็นจำนวนมาก
วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับที่เขาจะตั้งตรวจให้

มีประชาชนมาลงทะเบียนอย่างต่อเนื่อง
ทั้งคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดและคนที่กลับมาแล้ว
บางส่วนก็เป็นประชาชนที่อาศัยอยู่รอบนั้นแหละ

เขาตรวจให้หมดมาเถอะอยากตรวจมาเลย

จนถึงวันนี้นะครับที่หัวลำโพง
พบผลตรวจที่เป็นบวกหลายสิบคนนะ
โดยเฉพาะวันนี้ครึ่งวันพบผลบวกแล้วสี่คน
แสดงว่าคนที่กลับมาเนี่ยโอกาสบวกมี

แล้วก็เพื่อได้รับผลยืนยันแล้วก็จะตรวจสอบกัน

มาถึงจังหวัดอุบลรัชธานีครับคุณผู้ชมครับ

เขามีประกาศกันเลยนะว่าใครไปไหนมาบ้างนะ

ซึ่งล่าสุดนะครับนายพงรัฐพิรมรัฐ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลรัชธานี
ท่านมีคำสั่งปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ตั้งแต่วันที่สี่มกราคมก็คือวันพรุ่งนี้
ไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดมกราคมเลย
มีอะไรบ้างที่สำคัญสำคัญหนึ่งนะฮะโรงเรียนสถานศึกษา
งดการเรียนการสอนไปเรียนออนไลน์แทน

ปิดสถานออกกำลังกายพวกฟิตเน็ตอะไรพวกนี้ปิด
จำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่ม
ปิดให้บริการในส่วนที่เป็นห้องปรับอากาศ

ปิดลานกีฬาหรือสนามกีฬาสถานที่ออกกำลังกาย
นี่แหละฮะนี่คือมาตรการที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลรัชธานี
ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าคุณอยู่ในจังหวัดอุบลรัชธานี
ไปอุบลรัชธานีมาเขาจะตามตัวท่าน
หรือจะเตือนท่านว่าท่านไปที่นี่มาหรือเปล่า

ท่านรอฟังนะครับมาตรการต่างที่จะออกมา

ใช่ทุกท่านก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
เพราะว่าเราผ่านช่วงเที่ยวกันมาแล้วนะคะ
ช่วงนี้ก็ต้องกลับมาเฝ้าระวังเรื่องของโควิด สิบเก้า กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ